เหนื่อยเพียงใดแต่ฉันไม่ท้อใจ ต้องอดทนต้องไขว่คว้า ดูสิเนี่ย
เศรษฐกิจก็ไม่ดี ฝนก็ตกคนหายหมดเลย
เดือดร้อนใช่ไหมคุณ ฟ้องร้องรถปลดทุกข์ซะหน่อยแล้วฮะ ดีฮะ
เมื่อวานไปสารมาไปฟ้องร้องมาเหมือนกัน
สารก็ไม่ตอบอะไรเลยอุตส่าห์เอาทั้งน้ำแดง ทั้งผลมงผล

ท่านคงไม่ตอบท่านคงตอบในฝัน

ต้องช่วยให้รถปลดทุกข์ช่วยหน่อย

สัมพันธ์ให้มาเที่ยวตะลงตลาดหน่อยเศรษฐกิจไม่ดีเลยขายไม่ออก

เงินหมุนไม่ทัน
แต่ว่าสิ่งที่อาจจะต้องเตรียมตัวตอนนี้นะครับสำหรับใครที่ขายข้าวขายของอยู่นะครับ
สภาพอากาศเมื่อสักครู่นี้เห็นข่าวโอ้โห ราบไปหลายพื้นที่เหมือนกันนะฮะใช่ครับ อืม ครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าฝนเนี่ยจะตกไปนานแค่ไหนหลังจากนี้จะเป็นยังไง
แต่บอกใบ้นิดนึงว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับจะเป็นช่วงที่ฝนจะออกไปจากเมืองไทยแล้ว

ใช่ครับจะเป็นช่วงที่ฝนทิ้งช่วง
ก็ปกติก็จะประมาณหนึ่งเดือนแต่ว่าก็จะยังมีฝนที่เกิดจากลักษณะของฝนเกิดจากลมที่เกิดจากในฤดูฝนเนี่ย
ตกอยู่ในเมืองไทยอย่างต่อเนื่องอยู่ นะครับเดี๋ยวมาดูกันจะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับ ครับ

มีกลุ่มก้อนเมฆที่มีโอกาสที่จะทำให้เกิดฝนค่อนข้างหนาเลย
ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะเป็นกลุ่มฝนที่

มีการเชื่อมต่อกันระหว่าง

แล้วก็อีกหนึ่งหย่อมนะครับอยู่ในแถวบริเวณประเทศญี่ปุ่นนะครับ

มีการเชื่อมต่อกันแบบนี้

หลังจากนี้ก็จะไปอยู่บริเวณทางตอนล่างของจีน

ถึงแม้ว่าร่องฝนจะหายไปแล้วเนี่ยนะครับ

ยังมีกระแสลมที่มาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้

หอบเอาความชื้นมาปกกลุ่มเมืองไทยของเราอยู่ก็ยังมีโอกาสที่จะเจอฝนอยู่นะครับ
นี่คือการคาดการณ์อุณหภูมินะครับ

อากาศเย็นสบายนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสาน

ตอนบ่ายนะครับภาคเหนือก็อยู่ที่ประมาณ๒๙องศานะครับ

ภาคกลางก็สูงหน่อยนะครับประมาณสามสิบแปดองศาช่วงประมาณบ่ายสองโมง
ก็เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนช่วงเก้าโมงครับ
ก็จะมีแถวบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับที่มีฝนหน่อย
ส่วนช่วงเที่ยงครับจะพบว่าภาคเหนือเนี่ยนะครับเยอะเลยทีเดียวกับภาคอีสานตอนบนนะครับ
ส่วนภาคใต้ก็แถวบริเวณพื้นที่สามจังหวัดนะครับ
ก็จะมีกลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมบ้างนะครับ

ต่อไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาดูช่วงประมาณบ่ายสามโมงนะครับ
กลุ่มฝนส่วนใหญ่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
อีสานตอนบนอีสานตอนล่างอีสานตอนบนเนี่ยจะหนักหน่อยนะครับ
ส่วนนี้เป็นช่วงเย็นแล้วนะครับ
ช่วงเย็นฝนก็จะมีตกประปรายนะครับบางจุดบางพื้นที่
แต่ก็จะไม่หนักเท่ากับช่วงกลางวันนะครับ
นี่คือช่วงค่ำนะครับก็จะมีอยู่บางจุดแถวบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
ถึงแม้ว่าฝนจะตกน้อยกว่าช่วงก่อนหน้านี้นะครับ
แต่ว่าฝนที่ตกมา วันนี้ตลอดทั้งวันเนี่ยนะครับรวมกับปริมาณฝนที่ตกมาก่อนหน้านี้
ก็อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติต่างได้
น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าหลักดินโครนถล่มเนี่ยจะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับถ้า
ก็สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าอาจจะมีน้ำป่าไหลหลากมา
นี่ก็คือเรื่องที่มาเตือนกัน